ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะหกโมงสองนาทีของวันที่เจ็ด
แอบหันไปมองเมื่อกี้แอบตกใจเบาว่า
ตัวเลขของเวลาเราอยู่ที่หน้าจอ
ตรงหน้าเราแบบใกล้อันนี้เลยปกติไม่มี
เพิ่งมีวันนี้ล่ะ ถูกนะครับผมแล้วก็เป็นนาฬิกาดิจิมอนด้วยนะ ดิจิตอล
ค่ะแม้ มาถึงก็ปล่อยเลยนะจ๊ะ
แก้แล้วปล่อยให้นิ่งไปเลย
ไม่เอาเสียงจี้อย่าปล่อยพี่ไว้คนเดียว
ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในวันนี้
เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามรายด้วยกันนะคะ
วันนี้มีหายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดสิบเจ็ด รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบแปด รายค่ะ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าโลกทวิตเตอร์นั้นมีการติดแฮชแท็ก
พุ่งขึ้นอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ

แต่นักศึกษาทำไมถึงไม่ได้
รวมถึง นักเรียนบางกลุ่มนั้นได้สิทธิ์ เป็นประเด็นนะ
แต่ว่าไม่ได้ฉีดเพราะว่ากลัวผลข้างเคียง
ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ออกมาท้วงติงกันนะคะ
รวมถึงยังมีนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองบางกลุ่มค่ะ
ที่ได้รับสิทธิ์แต่กลับไม่อนุญาต
ทำให้ถูกตั้งคำถามกลับว่าเหตุใดถึงไม่ฉีด

ก็มีการเอาแชทข้อความในห้องเรียนออกมาเปิดเผย
บอกว่าคุณครูให้ถอดสิทธิ์ฉีดไฟเซอร์
เนื่องจากว่าถูกตัดโคต้าให้เหลือน้อยลงลดลงนะคะ
ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าควรจะเป็นของเด็กทุกคนหรือเปล่า ครับ
นอกจากนี้ยังมีการแสดงความคิดเห็น
บอกว่าการที่เด็กหลายคนไม่กล้าฉีดไฟเซอร์

ควรเป็นความรับผิดชอบของกลุ่มคนที่ปั่นเฟคนิว
แล้วก็พูดถึงข้อเสียของการฉีดไฟเซอร์ตลอดมา
ล่าสุดค่ะนายแพทย์เพชรฤทธิ์นะคะแทนสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี
ก็ออกมาชี้แจงกรณีว่าบางโรงเรียนเนี่ยไม่มีชื่อในการฉีดวัคซีนเลยนะคะ
ว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยมีการสื่อสารที่ผิดพลาด
เนื่องจากว่าจังหวัดเพชรชบุรีได้รับแจ้งยอดจากศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีว่า
มีจำนวนนักเรียนทั้งในระบบนอกระบบ
ทั้งโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนกว่า สามหมื่น คนค่ะ
โดยมีผู้ประสงค์เนี่ยรับวัคซีน สองหมื่นหกพัน คนหรือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งในรอบแรกได้รับการจัดสรรวัคซีนจากคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติมา หนึ่งหมื่นสามพัน โดส

ซึ่งก็จะได้นำมาฉีดให้กับนักเรียนในโรงเรียนต่าง
ตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ส่วนวัคซีนที่เหลืออันนี้เขาก็จะมีการจัดสรรตามมาในวันที่เก้าตุลาคม
ก่อนที่จะนำมาฉีดให้กับนักเรียนในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนั่นเองค่ะ
ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลจะได้การจัดสรรวัคซีนให้กับนักเรียนทั่วประเทศเกือบสี่ล้านคน
ซึ่งนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ก็จะได้รับวัคซีนทุกคน
ตอนแรกก็มีตั้งแต่เรื่องแบบว่าเอาแล้วถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
แต่ว่าอายุเขาอย่างนี้บางทียังไม่ถึงสิบแปดบางคนหรือเปล่า
หรือในกลุ่มบางคนที่เป็นแบบกลุ่มเด็กนักเรียนอย่างนี้บางทีอายุเกินสิบแปดอ้าวแล้วอย่างนี้จะได้ฉีดไหม
แต่ก็คืออย่างที่บอกไปว่าถ้านักเรียนที่เป็นแบบเด็กมัธยมอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมอายุเกินเขาก็ยังให้ฉีดไฟเซอร์อยู่
รู้สึกเขาให้ฉีดหมดถ้าอยู่ในมัธยมคืออย่าไปวัดที่อายุ
เขาก็คงรู้สึกว่าแล้วทำไมนิสิตนักศึกษาถึงไม่ได้ล่ะ
หรือว่าทางรัฐอาจจะแบบไล่สเต็ปก่อนป่ะน้องรถเมย์อาจจะเป็นแบบมต้นมปลา

ใช่ แสดงว่าถ้าเกิดให้ลงแสดงว่าต้องมีของพอแล้วแม่

ล้านคนนะสี่ล้านต่อให้ไฟเซอร์เข้ามาเต็มที่ก็สองล้าน
อะไฟเซอร์ซื้อยังไม่ได้นะที่เราได้ฉีดกันอยู่นี่คือไฟเซอร์บริจาคนะ
บริจาคจากอเมริกาเขาให้มาอย่าใช้เขาบริจาคอเมริกาเขาให้เรามานะ
อันที่ซื้อล็อตแรกเรามาแล้วนะ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะมายังมาเท่าไหร่
สองล้านยังไงเราก็ยังไม่พอ ก็ยังไม่พออยู่ดี
คือ ไม่หรอกอย่างเงี้ยนิสิตนักศึกษาก็คืออายุเกินส่วนใหญ่ก็จะอายุสิบแปดขึ้นไปแล้ว ครึ่งเดียว
ส่วนใหญ่ก็จะได้รับวัคซีนทั้งเป็นซีโนแวคเองหรือว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาเองได้
แต่หลายคนก็จะบอกไงว่าไฟเซอร์ควรจะเป็นสิทธิ์ของทุกคน
เหมือนนักศึกษาเขาคงตัดให้มันเป็นส่วนของประชาชนทั่วไปที่ ที่เป็นต้องฉีดซีโนแวคหรือแอสตราใช่ไหม อายุสิบแปดขึ้นไป
ส่วนใหญ่เขาให้เป็นซิโนแวคก่อนเคสจริงตอนนี้คนที่ควรจะไปฉีดก่อนคือคนที่ฉีดซิโนแวค
เพราะภูมิมันหมดแล้วล่ะถ้าเกินสามเดือนวันนี้คุณจะต้องยังไงก็ต้องบูธ
แต่ขนาดเดียวกันที่เรากำลังอ่านข่าวกันอยู่ที่เขาพูดกันอยู่บ่อยไง
ว่าคนที่ได้เข็มหนึ่งจริงยังไม่มีเลยนะบางคนก็ยังเยอะอยู่เลยนะถูก
พูดไปพูดมาวันนี้มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งไปฉีดวัคซีน
แล้วก็มีกระแสออกมาว่าไร้มารยาทถามพยาบาลสาวว่าชักได้ไหม
ชักได้ไหม ทัวร์ลงจนต้องขอโทษครับกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ชักเลยฮะ
หลังจากชายคนหนึ่งเนี่ยได้อัดคลิประหว่างที่กำลังฉีดวัคซีน
พร้อมกับถามเจ้าหน้าที่ว่าฉีดวัคซีนมันชักได้ไหมเนี่ยเราไปฟังกันฮะ

ผมผมผมอยากรู้อะ นี่หมายถึงอะไรกีฬา
แบบ กีฬามืออะ

ไปทำทำไม

ไม่มีแฟน ก็หาเวลาทำอย่างอื่นสิลูกอย่าไปหมกมุ่น

ก็หาเวลาทำอย่างอื่นสิลูกอย่าไปหมกมุ่น

ปรากฏว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปครับ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิภาควิจารณ์กันเป็นจำนวนมากพอสมควร

เป็นผู้หญิงเนี่ยมันเข้าข่ายคุกคามทางเพศหรือเปล่า

ถ้าจะถามควรถามกับหมอผู้ชายหรือเปล่าอ่าใช่
หรือหมอที่แบบสุภาพหรือบุรุษพยาบาลไหม

จนผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยได้ออกมาอัดคลิปขอโทษพร้อมระบุว่าในฐานะที่เราเป็นเด็กเราก็อยากรู้จึงได้ถาม
ตรงกับหมอเพราะคนทั่วไปพูดข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปเช่นทำไม่ได้แต่การถามหมอนั้นมันชัวร์สุด สรุปแล้วคือเขาต้องการคำตอบจริง
แต่มันก็ไม่ควรถามหรือเปล่า

อย่างเช่นบอกว่าฉีดวัคซีนเสร็จห้ามออกกำลังกาย

เป็นเด็กวัยรุ่นอยู่จริงจริง ต้องดูเจตนาน้องอะ

แต่การถามหมอเนี่ยมันน่าจะชัวร์ที่สุด

คือเราอยากรู้ในตัวเราเว้ยคือแบบ

แต่คือผมอยากรู้ในตัวผมเว้ยว่าแบบ

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบผมก็ได้ยินจากคนทั่วไป

แล้วคือแบบผลผลตอบรับเราก็ดราม่านะ

ขอโทษด้วยนะครับที่มีดราม่า
คนที่ดราม่าผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบทำคลิปมาอย่างเงี้ย

พี่ว่าเก็บไว้ในใจแล้วก็ไปพิสูจน์ตัวเองจะง่ายกว่า

สองวันสามวันนะ แต่ดูแล้วถ้าสมมุติเขาตอบมาเขาก็บอกว่าเขาไม่
จริงอยากได้ความรู้จริงจริงใช่แล้วเขาก็มีเหตุผลของเขาว่า
เฮ้ยไอ้การถามอะ มันผิดเหรอ
เพราะว่าเขาอยากจะรู้ความจริงไม่ได้ไปถามแบบแนวแนวลามกจกกระเปด
แต่ปรากฏว่าโอเคล่ะอย่างที่เขาบอกว่าบุคลากรจากการแพทย์เป็นผู้หญิง
ต้องชื่นชมพยาบาลใจเย็นมากอย่าไปหมกมุ่นลูก
ไปหาอย่างอื่นทำ หาอย่างอื่นทำนะครับ
ใจเย็นมากนะต้องต้องชมพี่พยาบาลเนาะนะครับ
ตอบคำถามได้แบบว่านุ่มนวลมากนะครับผม

เออใช่ส่วนตัวไม่ต้องบอกเผยแพร่อย่างนี้อาจจะโอเค

ตรงนั้นฉีดเสร็จแล้วก็ขอถามพี่อันนี้ผมไม่รู้จริงอยากเป็นความรู้
แต่ก็ไม่ต้องเรคคอร์ดไงพอมันเป็นอย่างนี้

ถูกต้องนะฮะถ้าทรงนั้นโอเคกว่านะพี่ว่า

แบบถือว่าเนี่ยเขาอาจจะอุ้ยถ้าน้องมีปัญหามากน้องไปปรึกษาคุณหมอ อีกแผนกนึงไหมเออ คุณหมอ นะฮะเพราะอยู่คนเดียวด้วยน้องบอกไม่มีแฟนด้วย อืมนะ สายด่วนสุขภาพตอนนี้โทรไปถามได้
นะครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับคุณผู้ชมครับถกเสียงแตกนะครับ
คลิปหนุ่มใช้เท้าถีบรถจอดขวางซ้อนคันฮะคนงงครับมีมือขับรถได้
ทำไมเข็นรถไม่ได้นะครับวันนี้ครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ
ได้โพสต์คลิปขณะที่ กำลัง ขับ รถวนหา ที่จอดนี่ครับ ที่ห้างสรรพ สินค้านะ ครับผมนะฮะ คือคือผมคืออันนี้ ถ้า ถามผมนะจากประสบการณ์ที่ผม ทำงาน มา มีทำให้ไม่มีไม่ทำให โอ้โห
ดูฮะโดยระหว่างที่หาที่จอดแล้วเนี่ยกล้องหน้ารถก็ไปจับภาพที่ไม่น่าประทับใจ
ไม่น่ารักเกิดขึ้นนะครับเมื่อชายคนนึงเนี่ย
กำลังพยายามเลื่อนรถที่จอดขวางอยู่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีพื้นที่สำหรับการขับรถออกมาจากซองนั่นเอง
นี่ฮะเป็นปกติที่เราไปห้างสรรพสินค้านะครับเราก็จะเจอนะรถที่จอด ซ้อนคันแบบนี้นะครับ
และสิ่งที่ไม่น่าประทับ ใจก็คือ การเข็นรถ ของชายคนนี้เนี่ยที่ไม่ได้ใช้มือแต่ว่า ดัน ใช้ขาถีบรถให้เลื่อนแทนนะครับ มี ทำให้ไม่มีไม่ทำให้ใช่ ครับ
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปแบบนี้ไปเพราะอะไรว่าดูแล้วเนี่ยน่าใช้มือน่าจะเข็นรถได้ดีกว่าใช้เท้า
ทั้งนี้ชาวเน็ตที่ดูคลิปดังกล่าวเนี่ยกลับแบ่งเป็นสองมุมนะครับ
มุมมองแรกเนี่ยเขาบอกว่าการใช้เท้าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอีกทั้งเป็นทรัพย์สินของคนอื่นด้วย นะครับ ถูก
ยิ่งไม่สมควรหากเจ้าของรถมาเห็นจะรู้สึกอย่างไรขณะที่อีกมุมเนี่ยจะมองว่ารถคันนั้นเนี่ยอาจจะฝุ่นเยอะ
ใช้มือเข็นก็จะทำให้มือสกปรกหรืออาจจะกลัวโควิดนะครับผมจึงไม่กล้าสัมผัสรถนะครับผมของคนอื่นก็อาจจะเป็นได้

แต่ของพี่เช้าเวลาเจอแบบนี้เนี่ยพี่เช้าก็จะใช้ใช้ใช้ข้างหลัง ข้างหลังดันเอา ข้างหลังดันเอา
แล้วก็มีคนคอยดูว่าจะแบบข้างหน้าเหลืออีกเยอะไหมกลัวจะไปชนกับคันอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าพี่ว่าถ้าสมมุติมันฝุ่นมันเยอะถ้าแบบนี้เนี่ยก็ใช้มือเถอะแล้วก็หาน้ำล้างเอา

เพราะจริงรถใครก็ใครก็รักอะเนาะไปใช้เท้าไปดันอย่างนั้นมันก็อาจจะดูไม่ค่อยแบบเหมาะสมเท่าไหร่อะเนาะ
ถูกต้องนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวแบบไปเหยียบปุ๊บเสร็จแล้วเดี๋ยวกันชงกันชนเขามีปัญหาขึ้นมา

มีหลักฐานด้วยนะครับตรงใช้มือดีกว่านะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ขายนมโรงเรียนทีนี้ก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้นมาบอกว่าเอาแล้วเป็นนมโรงเรียนแบบนี้เอามาขายได้เหรอถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
ต่อมาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้ค่ะก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าเสียใจนะคะมาด่ากันแบบนี้
ถึงพวกคุณจะลบเม้นเราก็ยังเจ็บในใจจากโพสต์นี้ก่อนจะตัดสินคนอื่นเนี่ยขอให้ไตร่ตรองสักนิดนะคะว่าเขาโกงไหมไม่ใช่พูดเลยเม้นเลย ครับ
ก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะบอกว่านมที่โพสต์ขายน่ะ
เป็นนมที่เขาซื้อมาจากเพจที่ขายนมโรงเรียน

แล้วลูกก็ไม่ยอมกินนมชนิดอื่นเลย

ตนจึงได้สั่งเอามาไว้ให้ลูกกิน
ในราคารังละสองร้อยห้าสิบบาท
บรรจุเนี่ยนะคะสามสิบหกกล่อง

ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตนก็ไม่เคยโพสต์ขาย
แต่บังเอิญว่าลูกได้รับทุนจากโรงเรียน
แล้วก็ได้นมโรงเรียนมาอีกหนึ่งรัง
ตนก็เห็นว่านมโรงเรียนที่ซื้อมาจากเพจก่อนหน้านี้

ก็เลยตัดสินใจโพสต์ขายในราคารังละสองร้อยบาท
ซึ่งปกติก็ซื้อมาเนี่ยสองร้อยห้าสิบถูกไหม

เพื่อจะได้มีเงินไปซื้อขนมให้ลูก
ไม่คิดว่ามันจะผิดกฎหมาย
ขณะที่นางมณีรัฐเทียมครูรองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์
รับราชการในตำแหน่งศึกษาธิการก็บอกบอกว่า
มโรงเรียนที่ทางผู้ปกครองได้รับแจกจากโรงเรียนเนี่ย
คือไม่ให้นำไปประกาศขายตามนโยบาย
ส่วนกรณีที่ผู้ปกครองซื้อมาจากที่อื่น
หรือว่าอาจจะเป็นแหล่งผลิตเดียวกัน
ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรนำไปโพสต์ขาย
แต่ก็ไม่มีกฎหมายว่าห้ามนำไปดัดแปลงหรือยังใดค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีประเด็นนี้นะคะ

ปกติเขาก็คือนมจะเหลือแล้วเอาไปจำหน่ายหรือเปล่า

แต่คนนี้เขาเสียดายเขาอยากจะเอาเงินใช่ไหม

วันนี้หลังจากที่แบบว่าเขาโดนด่าฟรี

ตามในเพจตามในอะไรอะหนูเห็นแบบว่าขายกันเยอะมากเลยหนูก็ไม่คิดว่า หนูลงแล้วหนูจะโดนโจมตีเยอะขนาดนี้หนูก็ไม่ได้แบบ ไม่ตั้งใจที่จะเอามาขายหรือว่าทุจริตหนูไม่มี
เกี่ยวข้องอันนี้จะมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งคือมาบอกว่าหนูเกี่ยวข้องกับ ทางการกระทรวงการศึกษา
หนูไม่เคยเกี่ยวข้องหนูไม่ได้เป็นครูหนูไม่ได้เป็นอาสาอะไรเลย
คือนมอันนี้ที่เอามาโพสต์คือเป็นนมของลูกที่หนูสั่งมาจากเพจ ที่ใครอ่าอยู่ในเพจจะเห็นจะเห็น
ว่าเออเพจนี้เพจนี้บางคนก็สั่งบางคนก็เคยสั่งจากหลักฐานที่มีอะค่ะ แต่ทีเนี้ย หนูก็เลยเอามาโพสต์ขายว่าเออ
ขายรังละสองร้อยนะอะไรแบบนี้ค่ะนัดรับหนูก็ไม่คิดว่ามันจะผิดกฎหมายอะไรขนาดนี้
กรณีเขาก็ว่านี่คือเขาก็ไม่รู้อันนี้เขาก็ไม่รู้ก็ไม่เพราะว่าเขาเขาดันได้ทุนไงแล้วก็ได้นมโรงเรียนมาอีกหนึ่งรังอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีจำนวนเพราะเขาก็ซื้อมาของเขาในในรังหนึ่งที่แบบสองร้อยห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้
แต่นมโรงเรียนมันจะราคาต่ำกว่านมนมทั่วไป นมนมทั่วไปเวลาสมมติว่าของพี่เชาก็ซื้อก็ซื้อให้ลูกนะน้องเดีย ใช่ไหม
ก็กินนมโรงเรียนแบบนี้นะครับราคามันก็จะถูกกว่านมที่เขาขายปกติตามร้านสะดวกซื้อ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็อยู่อยู่ที่ว่าเราจะซื้อมาเนี่ยมันจะมีแบบถูกกฎหมายด้วยผิดกฎหมาย

กลัวเขากลัว อันนั้นกล้วยด่าง ไม้ด่างก็ด้วยแหละ กล้วยด่างใช่มด รวมของกล้วยด่าง
อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มันมีมาจากจีนมาตีตลาดไง เขาเขาก็กลัวว่าเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยจากเนี้ยกำลังฮิตกันเหมือนคล้ายๆว่าเดี๋ยว จุดหนึ่งแล้วก็ ไปหมดแล้วก็คน อ๋อ เดี๋ยวพอมันเยอะ เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะเหมือนต้น
วันนี้อะไรยังไงอะเรียบร้อย
ทุกวันนี้ต้นละพันสองพันก็ซื้อได้แล้วไหม
ใช่ป่ะเมื่อก่อนเขาบอกต้นเล็กฟอร์มดีต้นละเป็นแสนเป็นล้าน
ฉันได้ฉันนั้นเขาบอกว่าตอนนี้บางคนบอกโอ้โหเดี๋ยวมันออกหน่อแล้วมันจะได้เงินได้ทองได้อะไร
เขาต้องดูไลน์นะฮะ จริง ไม่ใช่ใครเล่นแบบว่ากล้วยด่างทุกคนแล้วจะรวยหมด ใช่ ครับ
ถ้าสมมุติเลี้ยงกล้วยด่างทุกคนแล้วมันรวยหมดประเทศไทยจะไม่มีคนจน

ถูกไม่ใช่แบบทุกคนปลูกก็จะกลายเป็นแบบว่า
ฉันเห็นว่าตอนนี้คนไปซื้อกันทีอะ
บางทีโอเคถ้าคุณมีเงินเย็นซื้อมันก็ไม่ผิด

สมมุติลายมันตรงที่เขาต้องการเนี่ยมันก็แพง

แต่ถ้าสมมุติคุณปลูกแล้วลายออกหน่อมาเยอะแต่ลายมันไม่ตรงอะ

ส่วนใหญ่ฉันเห็นคนไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน

ผมต้องมีสติว่าเพราะอย่างคนที่เขาเล่นชิง
เขาก็มีกลุ่มที่เขาแบบยอมจ่ายจริงแม่
ซึ่งเขาบอกจริงที่น่าสนใจจริงเลยนะ

กระบองเพชรคนเล่นกันมานานอยู่แล้ว

ไปอะไรอย่างนี้มันก็ช่วงโควิดแม่คนว่างไง

ซึ่งเขาเปิดวันนี้เขาเปิดถ้าสมมุติใครติดตาม
ตามเพจต่างจะมีการเปิดโอ้โหประเทศจีนเขาเพาะกันเป็นแบบว่า
อ่า ไล่เลยอะมดนะฮะ ถูก มหาศาลเลย ใช่ไหม แล้วประเทศไทยสมมติวันหนึ่ง
เอาของจีนเข้ามาอีกหน่อยอะวันที่สองธันวารถไฟความเร็วสูง
จากจีนมาถึงลาวแล้วนะ มาถึงเวียงจันทร์แล้วนะ แต่ อ่าแน่นอน อืม
ไปนี้คุณนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเอ่อรู้สึกจะเป็นคุณหมิงอะอ่าฮะ
นั่งมาถึงเวียงจันทร์ได้เลยนะ เวียงจันทร์เป็นรถไฟความเร็วสูงเลย มาที่เวียงจันทร์ได้
เราก็ไปนั่งที่เวียงจันทร์ไปจีนได้เลย ได้เลยแล้วก็ไปต่อไปที่ฮ่องกง
กวางโจอะไรก็แล้วแต่คุณเลย ถ้าสมมุติว่าบ้านเราจะไปขึ้นตรงไหนมด
ถ้าไปอยู่หนองคายหรือว่าไง ไม่ คือไม่ได้ต้องไปข้ามที่นู่น
หมายถึงว่าข้ามไปลาวอะต้องไปจังหวัดอะไรจาก อ๋อหนองคาย ก็หนองคาย
คายแล้วก็ถึงไปเวียงจันทร์ไงแต่คนนี้คือเมื่อก่อนตอนแรกเขาบอก
คิดว่าประเทศไทยจะมีท่ามารับแต่คราวนี้ไม่ละวันที่สองเนี่ยเดี๋ยว อ่าฮะ
ของจีนถึงแล้ว ถึง ลาวแล้ว ถึงลาว อืม ครับผมเรื่องกล้วยด่างเมื่อวานนี้พี่เชาก็ดีใจที่บ้านนึกว่ามีกล้วยด่างนะ คือมันออกมาปุ๊บแล้วนะใบเนี่ยมันก็เป็นผ้าสีขาวๆมาไอเราก็ดีใจแล้วก็เลยไปบอกแฟนให้มาดูอะไรเงี้ยแฟนมาดูเสร็จแล้วเป็นสปอตไลท์อะมารถเมย์ใช่เป็นสปอตไลท์ส่องมาแล้วก็ใบอื่นเนี่ยมันแซงมาแล้วมันก็มามาโดนใบสีนี้ สีมันก็เลยไม่เหมือนกัน ไงอืมเมันออกเหรอ มาจากบ้านข้างๆ อ๋อ อ๋ อ นึกว่าจะมาด่างแล้วอะไร อย่างนี้ มีสีดำด้วยนะกล้วย อะ ราก็เลย ดีใจเก้อไปเลย ใช่ถูกต้องนะฮะโดนเมียด่าครับผมเรียบร้อยฮะนึกว่าได้นึกว่ารวย อีบ้า
ใช่ ดำก็เท่ดำราคายังไม่แพงมาก ถูกต้องมันมีแดงอินโดแล้วก็มี
แบบว่า ก้านเป็นสีดำหมดเลยอะ เป็นลำต้นสีดำเหรอ นี่ยังไม่เคยเห็น ลำต้นสีดำเข้ม ไม่หรอกถ้าปลูกอะ

ขึ้นมาล่ะใครจะรับผิดชอบ สองสามไม่รู้ยังไม่รู้แต่มันส่วนใหญ่มันหน่อมันอยู่ใต้ดินของนดของมดออกมากี่หน่อแล้ว โอ้
เล็กเนอะเดี๋ยวให้รุดดูอะว่าโอเคต้องดูแลดีนะครับผมนะฮะอะเดี๋ยวเบรกกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผมช่วงหน้า
หมอฟันงงครับไม่ให้ผ่าหนองออกใช้ความถี่เข้าสู้ครับ

ไปค่ะ ครับ

ตอนนี้คือเขาบอกว่า

ญาติคนไข้เนี่ยคือปกติถ้าเราเป็นฟันเป็นหนอง

เอ้า เดี๋ยวขอกลับไปสวดมนต์เอา
อืมเดี๋ยวขอกลับไปสวดมนต์เอาความดีเนี่ยเข้าสู้

คือทันตแพทย์รายหนึ่งก็โพสต์ข้อความเขาเล่าเรื่องของคนไข้ว่าอย่างนี้
ตั้งแต่เจอคนไข้มาทั้งชีวิตฮะจนกระทั่งตอนนี้ก็เกือบสิบปีแล้วอืม
ญาติคนไข้ไม่ยอมให้ผ่าตัดรักษาฮะแต่ขอให้คนไข้เนี่ยกลับไปสวดมนต์
ภาวนารักษาศิลป์ จะได้เหรอ
เขาเชื่อในความดีฮะซึ่งหมอก็พยายามอธิบายว่าคนไข้เนี่ยจุดเริ่มต้นเลยจริงเนี่ยคือฟันผุมา
แล้วก็ไม่ยอมมาหาหมอจนมันบวมอะ เขาว่าอย่างนั้น อ่าใช่อักเสบแล้ว หนองมาแล้ว
ตอนนี้หนองมันเมื่อมันบวมปุ๊บมันก็จะค่อยๆเซาะไปเรื่อยๆอะหนองอะ นะฮะ ถูก
ปรากฏว่าหนองอะมันซ้อไปตามช่องว่างตรงหน้ากับคอ อ่าฮะ
ต้องผ่าตัดระบายหนองออกเพราะมันจะบวมบวมบวมบวมบวม ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสี่ยงนะครับ ติดเชื้อไง
เรื่องแบบว่าเอาจริงทำไมต้องมันไม่ได้เกี่ยวกับฟันหรือปากเดียวแต่มันจะไปเบียดลมหายใจด้วยไง
แบบทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่แบบว่าหายใจไม่ออกด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็ เอาจริงที่สำคัญรักษาก็ไม่ได้เสียเงินอะไร แต่ญาติเขาบอกว่าไม่ผ่าตัดยืนยันว่ายังไงเขาก็ไม่ผ่าตัด
เพราะเขาเชื่อในความดีเช่นเดียวกับตัวคนไข้เนี่ยที่เอาตามพี่สาวเลย
เขาถามเอาคนไข้เอายังไงเพราะพี่สาวบอกอย่าอย่าผ่าเลยเดี๋ยวกลับไปสวดมนต์ปฏิบัติทำไปปฏิบัติกันกันดีกว่า
ครับโดย ส่วนใหญ่ก็บอกเฮ้ย เข้าใจหมอที่เป็นห่วงคนไข้อะ
แล้วอะพี่นึกออกไหมมันอันตรายอาจจะถึงชีวิตบางที เรื่อง ไม่แต่เขาบอกว่าเอาความดีเขาสู้ แต่คนไข้เก่ง

พอญาติพอพี่สาวใช่ไหมเดินออกไปอย่างเงี้ยหมอก็เลยคือเข้าใจแหละ

คนไข้ว่าจะเอายังไงตกลงจะเอาตามหมอ ตามใจตามใจคนไข้แหละ
ซึ่งเขาก็บอกคนไข้ก็บอกว่าก็เอาตามพี่สาวแล้วก็จะกลับบ้าน
ซึ่งก่อนที่คือด้วยความเขาก็รู้แหละว่าอาการแบบนี้อีกทนอีกไม่นาน

เขาก็เลยหันไปรอพี่สาวเดินไปแล้วเขาบอกคนไข้ว่า
ไม่ไหวก็รีบกลับมานะโดยด่วน

รู้เลยว่าตอนนี้กลับไปหาคุณหมอหรือยัง

เดี๋ยวต้องติดตามข่าวกันดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ

พี่หนุ่มค่ะ พี่หนุ่มเนี่ยหลายคนถามหานะ

เออถามถามกันมาหลายวันแล้วทีเดียว

คุณอ่านข่าวไปก่อนนะ ได้ครับผมนะฮะ

เป็นอีกหนุ่มอีกหนึ่งคนนะครับ
ลำแสงสีทองส่องประกายนะครับผม
วันนี้ครับ มาแล้วครับผมนะฮะ มาแล้ว
หลายคนถามหาว่าไปไหนนี่เปิดโฟนนะ

ไปไหนหลายคนถามหาค่ะคุณพี่
ป่วย อื ม อ๋อเป็นไรอะพี่หนุ่ม ก็ คือก็คือไอ้หินปูนในหู
มันมันมันเหมือนกับมันกระเทาะออกมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย

โคลงไปโคลงมาอยู่บนเรือ

แต่ว่าต้องตอนตอนไปอ่านข่าวตอนกลางวันก็คือต้องต้องอัดยาไปอะไรอย่างเงี้ย

ทางบริพัตรว่าเออเดี๋ยวยังไง
ตอนเย็นอาจจะขอหยุดสักแป๊บนึงก่อนเพราะไม่ไหวจริง

โครงไปโครงมาแบบมันทรงตัวแล้วงงๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะนั่นแหละ อ่าฮะ

มีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมไหมฮะแล้วก็อยากจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่หนุ่มฮะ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

ขอพักแป๊บนึงเนาะ แล้วคุณจะกลับมาทำ
โดยภาพถ่ายดังกล่าวเป็นภาพให้เห็นพื้นที่ขนาดกว้างใหญ่นะครับ
ลักษณะคล้ายกับแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบตรงกลางเนี่ยเป็นสีขาว
แต่ที่สะดุดตามากก็คือมันมีสีเหลืองทองอล่ามครับ
ราวกับว่ามีลำแสงบางอย่างกำลังส่องประกายเจิดจ้าอยู่รอบ
อย่างไรก็ตามครับแม้จะไม่สามารถสรุปคำตอบได้แน่ชัดว่า
แท้จริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร
แต่รายงานนี้ชี้ระบุว่าในพื้นที่ที่มีมลพิษสูงทั่วโลก
ก็มักจะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้เช่นที่แม่น้ำเหลืองประเทศจีนนะครับ
แม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับหกของโลกถูกเปิดเผยว่ามีมลพิษร้ายแรงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นมลพิษหรือเปล่าที่กล้องมันสามารถจับได้
ก็เลยเป็นเห็นเป็นลำแสงแบบเป็นสีเขียวแล้วก็มีสีเหลืองตรงกลาง แบบนี้นะฮะ
แบ่งสีใช่ ถูกต้องนะครับผม
เหมือนที่เราเคยพบในประเทศของเราก็อาจจะเป็นไปได้
เอ้ามีหลายคนถามเลยว่าปีนี้เนี่ย
จะได้ดูบ้างไฟพญานาคกันหรือเปล่า
จริงพี่ต้องไป ใช่ตอนแรกพี่จะต้องไป พี่จะไปหรือเปล่า
พี่ไปได้นี่ไงเขาบอกเลยรับเฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเท่านั้น
ตอนแรกฉันจะไปตอนแรกไปกันหมดเลย
แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บถ้าไปแล้วคิดไปคิดมาอาหารไปดู
แม่คนนี้หนูก็จะไปคนนั้นก็จะไปคนนั้นก็จะไป
เลยเยอะหลายคน สรุปว่าไงรู้ป่ะกูไม่ไปแล้วถ้าไปไม่มีใครจัดได้ทีวีเลย
โหก็ เยอะเกินก็ไม่ไปด้วย เอออันนี้ที่จังหวัดนะน้องคายค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
นายนัทวัฒน์วิริยานภาพรก็มีการร่วมหารือในส่วนราชการค่ะ
เพื่อที่จะจัดงานเทศกาลออกพรรษาบ้างไฟพญานาคประจำปี สองพันห้า
โดยมีการพิจารณากิจกรรมให้สอดคล้องกับคำสั่งของสบค.
แล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคายค่ะ
เบื้องต้นจะมีการจัดกิจกรรมในห้าอำเภอคืออำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่
อำเภอเมืองหนองคายอำเภอโพนพิสัยแล้วก็อำเภอรัตนาวาปี
ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะซึ่งปีนี้ออกพรรษาก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับผม
แล้วก็งดกิจกรรมรื่นเริงไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการแสดงทุกชนิด
จะมีเพียงพิธีบวงสวงบูชาพญานาคการชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
แล้วก็การตักบาทเทโวเท่านั้น
ทางด้านในแพทย์สรรสุนทรธนากุลนายกเทศมนตรีพลพิสัยท่านก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าสถานการณ์โควิดของจังหวัดหนองคายนั้นเริ่มผ่อนคลายลง
ประกอบกับมีการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่อำเภอโพนพิสัย
ซึ่งเป็นจุดหลักในการจัดงานออกพรรษาบ้างไฟพญานาค
โดยประชาชนต้องการให้มีการจัดงานตามประเพณีดั้งเดิม
โดยจะเน้นมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
ซึ่งจะอนุญาตเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
แล้วก็จะมีการจัดจุดคัดกรองนะคะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว
ให้สามารถปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคให้ได้มากที่สุด
ยืนยันค่ะว่าจังหวัดน้องคายมีมาตรการที่ดีในการรองรับนักท่องเที่ยว
หากผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่
จริงแล้วเขาจะตรวจวัคซีนตั้งแต่ลงเครื่องที่อุดรจะบอกตรง
แต่ก็ขนาดเดียวกันคนที่ขับรถขับราเนี่ยเขาจะมีการตรวจตลอด
ตัวเองเพิ่งไปมาเนี่ยฮะแล้วก็เขาบอกว่าถือว่าตอนแรกถามเอ๊ะทำไมที่จริงมันก็ไม่ควรจัดเนาะ
เขาบอกว่ามันเป็นประเพณีคือปกติจะมีคอนเสิร์ตมีหนังกลางโปรง
จะไม่มีเลยอันนี้คือมีบวงสวงลำถวายแล้วก็เสร็จ แค่นั้นเอง
บางคนก็ไปนั่งรอชมบ้างไฟพญานาค ถ้าจุดตรงเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกวัดใหญ่เนี่ยเป็นจุด
ที่ขึ้นเยอะก็คือแต่หลังเนี่ยไปขึ้นที่รัตนวาปี คือรัตนวาปีเนี่ยขยับไปอีกนิดนึงนะฮะแถวแถวสังคมแถวรัตนวาปี อ่าถูก
แต่ก็อย่างที่บอกกันตอนนี้
สังคมรัฐนาวาปีศรีเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ปีเนี่ยเพราะว่าพี่เช้าเคยไปดูที่โพนพิสัยเมื่อสองสามปีที่แล้วเห็น
ไหมคะ ขึ้นมาสี่ลูกนะครับผมเป็นตุ่มแดงๆยุงกัดเต็มไป
หมดเลยฮะนะครับแต่แต่บางภัยไม่เห็นนะฮะนะครับ
มีบุญด้วยนะ พี่มดเห็นหรือยังเคยเห็น ไม่ตัวพี่เองก็ไปด้วยกันยังไม่เคยเห็น เราไปรอที่ ไม่เห็นนะ
บึงการยังไงก็ไม่เห็น บึงการบางปีก็ขึ้นบางปีก็ไม่ ไม่เห็นอะมด
ขึ้นจุดที่ขึ้นจริงจริงอะเขาจะอยู่ตรงนี้แหละวัดวัด
ใหญ่ วัดใหญ่ตรงนี้เขาถึงเชื่อว่าวัดใหญ่เมื่อก่อนจะมี อ่าใช่
พระสามรูปใช่ไหมล่ะ พระศุกร์พระไสยพระเสริม มาอยู่ที่กรุงเทพองค์หนึ่งพระ เสริม ถูกต้องป่ะพระไสยอยู่ที่หนองคาย พระศุกร์อะเขาถือว่าอยู่ตรงกลางน้ำอยู่ในน้ำ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครกู้ขึ้นมาได้อือฮึอ่าฮะ อืม อือฮึครับ อ๋อ
เหรออันนี้คือเป็นเรื่องเล่าใช่ไหมมด เรื่องจริงเลยเหรอ ไม่ใช่เรื่องเรื่องจริง ก็คือเขาบอกพระพระใสพระสุขพระเสริม
มีสามพี่น้องก็คือคนเขาเชื่อว่าเป็นเหมือนพญานาค
เป็นคนขึ้นมาสร้างเสร็จแล้วปุ๊บตอนที่ประเทศลาวเขาก็
ตอนที่เขามีสงครามอะเขาก็ย้ายพระสามองค์เนี้ยมาไว้ที่
ฝั่งบ้านเราเมื่อก่อนมันไม่มีประเทศไทยประเทศลาว
ถูกต้องปะล่ะเป็นแบบว่าไม่มีประเทศไทยประเทศเราเขาก็เลย
ใกล้กัน ก็เลยเอาพระศุกร์เออตอนแรกก็คือเอาพระพระศุกร์
ไปอยู่ใต้น้ำจนถึงวันนี้ผ่านไปกี่ปีกี่ปีอะ
ก็ยังไม่มีใครเอาพระศุกร์ขึ้นมาได้พระศุกร์ขึ้นมาได้
เขาก็เลยเชื่อว่าพญานาคเก็บพระศุกร์ไว้ที่ใต้นะ

แล้วก็ไม่มีใครสามารถย้ายพระสัยไปได้อีกแล้ว

เขาก็เลยเชื่อว่าเหมือนกับว่าจะได้เห็นเยอะ
ก็เลยมีที่มาที่ไปของวัดไทย
วัดไทยตรงที่บ้างไฟพญานาคขึ้นที่จริงมันก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงเมื่อก่อนมีตำรวจคนหนึ่งไปอยู่
เสร็จแล้วก็บอกว่ามีพญานาคบอกเนี่ยสร้างให้หน่อยเหมือนแบบเป็นเสาหลักเมืองเขาให้หน่อย
เหมือนเมืองไทยเรามีเสาหลักเมืองใช่ไหม
เขาบอกว่าให้สร้างเป็นแบบว่าเสาหลักเมืองหน่อย

มีผู้หลักผู้ใหญ่เอาเงินไปทำบุญจนสร้างวัดใหญ่นั้นได้สำเร็จ
เขาก็เลยเชื่อว่าตรงนั้นเป็นจุดที่แบบเป็นเหมือนหลักเมือง
ถ้าจะดูบ้างไฟพญานาค
มีโอกาสจะได้เห็นก็ไปที่แถววัดใหญ่เนาะ

คนอีสานก็บอกจริงว่ามันขึ้นตลอดโขงนั่นแหละตรงของ
ตรงสีเชียงใหม่ก็ขึ้นสีเชียงใหม่ก็ขึ้น
เพราะว่าตั้งแต่ศรีเชียงใหม่ไล่มาเรื่อยไปถึงบึงกาลแล้ว
แต่ อ่าฮะเพราะว่าบางคนจะขับรถไล่ดูเลยนะ
เขาจะมีเวลาขึ้นของเขานะฮะ

พอขึ้นทุกคนก็จะปรบมือดีใจโหร้องเนอ
บอกว่าตั้งแต่ถ้ำนาคาเปิดก็เริ่มมีขึ้น
บนถ้ำก็มี วันแปลกเมอันนี้คือคนไม่รู้คือในบนถ้ำอะ บนถ้ำนาคาเนี่ยถ้าสมมติเราแบบไปเที่ยวแบบไม่ต้องมูเตลูนะ อ๋อเหรอ อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในโลกเลย คิดถึงจากุซี่ออกไหม อ่าใช่

เป็นจากุซี่ธรรมชาติเป็นน้ำตกจากุซี่แล้วช่วงนี้น้ำเยอะ

ทำแบบมาเหมือนธรรมชาติเลย

เขาบอกเรื่องเล่าก็คือมีนายพานเนี่ยเขาลงมาแล้วเขาได้ยินเสียง

พอปลาติดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ลงมาปุ๊บเนี่ย
เขาก็ไม่เห็นปลาแต่กลับเห็นเต่า
นะครับพอเห็นเต่าปุ๊บเขาก็ช่วยเต่าตัวนี้ลงไปข้างล่าง
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาพบปรากฏการณ์ธรรมชาติคือ
มันคล้ายกับหินที่มันแตกเป็นลายรูปหลังเต่าเลย

มันมีเรื่องราวของคนที่แบบว่าแปลงร่างกลายเป็นเต่าอะไรประมาณนี้
แต่ตอนนี้รู้สึกที่ถ้ำนาคามีคนมาบอกว่า

คุณต้องระวังนะฮะมิจฉาชีพเยอะเหมือนกันนะฮะ
ไปเรียบเก็บเงินเก็บทองตั้งโต๊ะบวงสวงแพง
ซึ่งโดยปกติจริง ก็ขึ้นได้ปก ช่วงนี้

แต่กลายเป็นไปเก็บเขาแบบบางคนเจอเป็นหมื่น
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องระวังดีเลยนะฮะ

ที่ที่ไม่ใช่คนบึงโขงหลงไม่ใช่คนบึง

กลายเป็นมีบริษัททงบริษัทคุณไม่ต้องใช้บริษัททัวร์

เขาน่าชนคนบึงการน่ารักขนาดไหนรู้ป่ะ
เขากลัวคนจะถือน้ำขึ้นไปแล้วจะไปทิ้ง
เขาก็บอกโอเคผมขอรับจ้างแบกน้ำขึ้นไปให้แล้วกันครับ

นะฮะ แต่คนบึงการน่ารักจริง น่ารักจริง

คนในพื้นที่เนาะเขาก็จะได้แบบ
ให้ใช้ชาวบ้านในพื้นที่ เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบโอ้โหตายสารทัดมาจาก กระจายรายได้ อย่างน้อยเขาเขาก็อยู่ตรง
เขาต้องรักเขาห่วงแหงแน่นอนเขาอยู่มาเป็นสิบสิบปีนะ

เบรกกันสักครู่แห่เดากันใหญ่เลยแม่ลูกหนึ่งมีรักคือใคร
อืมฮึช่วงหน้าฮะ
เอาละฮะวันนี้มีการบ้านให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ทำกันอีกแล้ว
คือเพจเจ๊มอยร้อยแปดเขาได้โพสต์ข้อความเก่าที่ระบุว่า
ถ้าแม่มีความรักใหม่ก็ดีใจกับแม่
เห็นแม่โสดเลี้ยงลูก มาตั้งหลายปีก็เชียร์
วันนี้ได้ข่าวมาว่าแม่มีหนุ่มใหม่แล้ว
ดูมุ้งมิ้งน่ารักเหมาะกันมากแถมอายุผู้น่าจะน้อยกว่า
ความแบบแม่ต้องเจอรักที่ดีและมีคนดูแล
ปลอยากขุดคุยรักของแม่อยากให้แม่ชิวแค่อยากร่วมยินดีพอ
พอแคปชั่นว่ามึงจำโพสต์นี้ได้ไหมตอนนี้ข่าวเริ่มกระพืออีกแล้วนะ นะฮะ ครับ
แม่เลิกลักดูมีพิรุธแหละถ้าหนุ่มที่แม่คุยด้วยเนี่ย
เป็นคนเดียวกับอีเมลบอกจริงจะดีใจมากแม้ว่าผู้ชายใหม่
แม่จะเด็กกว่าแต่โปรไฟล์เลิศ นะฮะเป็นที่หมายปองของสาวฮั่นแน่
หนูเห็นแม่ตามไปเม้นเกือบทุกรูปแล้วนะแต่รอแม่พร้อม
แล้วออกมาพูดเองเลยดีกว่าด้วยรักงานนี้คนก็เลยมาคอมเมนต์
เป้าไปที่แอปทักษะอ่อนพร้อมบอกว่าอยากรู้ว่านุ่มที่หมายปองน่ะคือใคร
ก็มีคนโยงไปมากมายเลยนะฮะมีเขาโยงไปหาใครบ้างแองจี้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

ตอบแล้วเป็นใคร อย่างนี้หนูก็รู้ถึงหนูพูดไม่ได้

คุณแม่ไปไหน ทำไมหนู ไม่รู้ ไง เออ เอา ละ ยังเข้าหาอยู่ เปลี่ยน เรื่อง ฉันก็ไปถ่ายงานช่อง อ้าวต่อ ไปครับอ้ำ พัชราภา เอ อ เอาคุณแม่ ไปเร็วหนูให้หนูอธิบายก่อนสิ เออ จบเลย ไปต่อ ไม่ถูกเลยคุณแม่มาเร็ว มากเลยนะคุณแม่คุณแม่อย่าให้ขาดอ่านข่าวเยอะๆนะครับอ้ำพัชราภาไปเที่ยวคาเฟ่ครับ
แต่ไม่ได้เข้าร้านต้องกลับทันทีทำไม
โพสต์นะฮะฉุนเลยครับน้องอ้ำของเราเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับเมื่ออ้ำพัชราภาเนี่ย
เดินทางไปเที่ยวร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งย่านทองหล่อ
แต่ยังไม่ทันได้เข้าไปนั่งในร้านนะครับก็ต้องเปลี่ยนใจ
งานนี้ความหาบก็บังเกิดขึ้นเมื่อเจ้าของร้านรู้เข้าเนี่ย

อ้ำพัชราภามาร้านครับเด็ก

อ้ำกลับเลยครับโอ้ย
ทีหลังบอกก่อนเดี๋ยวยกโต๊ะให้นี่

เจ้าของร้านดังกล่าวก็ออกมาโพสต์ชี้แจงว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว
โอ้โหนานมาก ใช่นะครับ ไม่ใช่ช่วงโควิด
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้แอบเปิดร้านนะครับ
ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้นะครับผมนะฮะ
เจ้าของร้านก็กลัวว่าเดี๋ยวจะงานเข้าร้านซะนะครับ
เดี๋ยวหนูค่อยถามให้หลังไมค์แล้วกันเนาะว่า

คนก็สังเกตนะว่าแม่ใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้ออะไรมา
หนูค่อยถามแม่ทีหลังอุตส่าห์หนูเยอะแม่ให้หนูบอกถ่าย
เรียกว่าให้ความสนใจกันมากจนกลายเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงต่อแบรนด์ประจำเดือนตุลาคมมากที่สุดในหมู่ดาราเลยนะคะ
สำหรับ นักแสดงที่เรื่องนี้ แล้วก็นักแสดงเกาหลีประจำเดือนนี้เลยค่ะ ครับผม ฮะ
โดยมีรายชื่อทั้งหมดนะสิบคนด้วยกันมีอีจองแจ จองแฮอิน วีฮาจุน อียูมิ กงยู อืม อืม
ลีบยองฮุนพักจองมินคิมแดมยองลีซูขยองแล้วก็ฮอซองแทนี่นะคะสิบคน
เรียกว่ากระหึ่มโลกไปเลยทีเดียวตอนนี้อ่า แล้วน้องอาลีพี่ไปไหนอะ
น้องอารีพี่ชื่อ ชื่อ ชื่อเขา จริง สนุก จริง สนุกมากเรื่องนี้ อ่าฮะ ไม่ซีซั่นสองจะมาเมื่อไหร่เนาะ มี
สรุปมีสอง ต้องมีแหละ

คือแม้กระทั่งที่พารีสเขามีอีเวนต์สควิตเกมกันนะคะ
แล้วคนก็ไปเข้าคิวต่อแถวกลายเป็นโกลาหลมีแบบว่า

ถ่ายเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์ไปแล้วเรียบร้อย นะฮะ

เต้นตลอดเวลาแบบแป๊บเอาอีกแล้ว
มันจะทำอะไรนะเขาจะทำอะไรกันอะไรอย่างนี้

คนอินเดียเป็นชาวอินเดียซึ่งตอนแรกเนี่ยวันนี้มันมีข่าว
คนที่เป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ยถูกติดต่อทาบทามให้เล่นเรื่องนี้

ตัวเขาก็เรียนเกี่ยวกับการแสดงด้วย
แล้วเขาก็มีผลงานการแสดงมาเนี่ย

แล้วเขาก็เลยบอกว่าโชคดีมากที่เขาได้เล่นเรื่องนี้
ถูกแล้วเขาก็ดับดังไปเลยตรงนี้

เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะแป๊บเดียวครับ
คำถามยอดคิดว่าเย็นนี้กินอะไรกันดี
ถามกันประจำ แต่ตอนนี้ของพี่คำถามพี่คืออะไรรู้ไหม

ไม่แตกแน่นอน จริงมันเป็นความอดทน

จะกินอะไรดีนะเปลี่ยนอย่างอื่นไหมออกนอกรู่นอกทางดี
จะต้องไม่แตกรู้อย่างเดียวว่าจะต้องห้ามแตก

อีกหนึ่งข่าวกันบ้างครับเรื่องราวของโรนันโดฮะ
เมซี่ติดท็อปไฟฟ์นั่นเองนะครับ
คริสโนโรนโดยังคงเป็นบุคคลแรก
ขณะที่เรียลนาเมซี่เนี่ยผู้ติดตามเนี่ยขึ้นมาติดกลุ่ม top ไฟว์ นะครับ

ใช่แล้วก็เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นนักร้องด้วย ถูกต้องนะฮะแล้วก็แน่นอนครับ จริงเป็นนักร้องกับนักกีฬาเนี่ย
เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่นี่วันหลังเราจะมากันเป็นแบบนี้
วันหลังพี่มดพี่มดหุ่น slender มากนะ แล้วก็ผอมเพลียวแล้วก็มีพี่จีจี้อยู่ด้วย
ส่งมาให้บ้างสิ เออน่ารักดี
แฟนรายการก็ทำมาให้น่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะฮะ

ถูกต้องนะครับผมวันนี้ยินดีกับคุณตูนคุณก้อยด้วย
น้องทะเลคลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละครับพรุ่งนี้หกโมงเย็นกลับมาเจอกันใหม่
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ